นำรายการมาที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจอมดีเดือดมาแล้วครับรายนี้ขวามือผมแปดแสนเล็กราชานนท์ครับในพจนานุกรมของคำว่าแปดแสนเล็กไม่มีคำว่าปลาณีให้ใครนะครับเจอกับมุมน้ำเงินครับซ้ายมือผมรายนี้แข้งมรณะครับฉลามศึกสขวริศสังรอดครับ
เอ้าเดี๋ยวถามมุมแดงก่อนดีกว่า
วันนี้ตั้งใจจะมาชกแบบไหนครับสไตล์ไหน
ก็บู๊สนุกนะครับ อ่า

มีลุ้นนะมีอะไรจะฝากถึงคู่ชกไหม

เขามาเดินใส่เราแน่นอนตามสไตล์เขาเป็นมวยบู

ซ้ายขวาครับเตะซ้ายขวา อ่า

วยคู่นี้นะครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายมีเสน่ห์นะครับ
สุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะ
ก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์ ครับ ฝ่ายแดง มวยพันอึดหมัดฟ้าสั่ง บูเดินหน้า บุกต่อยเผด็จศึก เขาคือแปดแสนเล็กราชานนท์ บทขยี้กับฝ่ายน้ำ
นครปฐม มวยเงินแสนแข้งมรณะ เขาคือฉลามศึกสอขอวานิชสังรอด ครับมาฟังผลการให้คะแนนครับ
ของมวยรองคู่เอกที่ผ่านมาครับ
ครับกรรมการชัยยุทธขำนเลศ
พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมและธนดลอยู่เบิกครับ

โทษเสียช้างศึก สี่สิบเก้า และ
โบวี่ สี่สิบแปด ทั้งสามเสียงครับ

แปดแสนเล็กราชานนท์ชื่อองคลักษ์ขาวศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดอุบล

แพ้ ยี่สิบเจ็ด และเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ

คู่รองก่อนหน้านี้ ช้างศึกแจ้งเกิด

แล้วก็วันนี้มาแจ้งเกิดได้ด้วยกัน

สขวานิชสังรอดครับชื่อ
ทัศพงศ์ศรีขาบอายุ สิบเก้า ปี

ชกมาแล้ว เก้าสิบเก้า ครั้ง ชนะเจ็ดสิบ

ขุนศึกอพิมลศรีที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ครับผมอะมวยคู่นี้

ประกบมานี่ฮือฮาเลยนะพี่ชัยนะ

ไม่เคยชกกันมาก่อนแน่นอนนะครับ

ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ใช่ไอ้หมัดรีโมท

โอ้รายนี้นี่จอมดีเดือดเลยครับ พระยี่ห้อของแปดสายเล็กนี่รู้อยู่แล้วนะครับ
ไม่มีถอยเลยครับตายเป็นตายครับ
ขณะที่น้ำเงินก็แหมประเภทจอมฝีมือคลาสสิกอีกคนนึงนะ
อดีตเขาก็ชกอยู่ศึกวันทรงชัยนะครับในนาม๘แสนเล็กสสุมารี
แรกเลยนะ และน้าทรงเป็นคนตั้งชื่อให้ด้วย ใช่ครับแล้วใช่

น้ำเงินถอยตั้งรับมีแข้งซ้ายมีแข้งขวานะครับ
เจ้าของฉายาแข้งมรณะครับ ครับ
หรือว่าพี่โด่งของน้องกันเองนะครับ
ใจดีเลยครับรายนี้กรรมการน้ำดีอีกคนหนึ่งจากราชดำเนินครับ
มุมแดงนี่มาเองเลยนะครับนาวากาโทวิชัยราชานนท์ครับ
อดีตกำปั้นฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกครับ ครับ
เจ้าของสีเสื้อราชานนท์นะครับก็ค่ายอยู่แถวสายไหมเลยครับ
มาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ครับแปดแสนเล็ก
ขณะที่น้ำเงินครับเจ้าของสีเสื้อก็มาถอดมงคลให้ฉลามศึกนะครับ

ส่วนฉลามศึกนี่สูง ร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร
พอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะครับรูปร่างของมวยคู่นี้
วัดกันที่หัวใจเลยครับทีนี้ของใครจะใหญ่กว่ากัน
โอ้โหตื่นเต้นเลยนะครับมวยคู่นี้ประกบขึ้นมาเจอกันครับ
จากชื่อชั้นนี่แหมแฟนมวยรู้จักเป็นอย่างดี

นำรายการมาแล้วท่านผู้ชมครับกระพริบตาไม่ได้เหมือน
คู่นี้กางเกงสีแดงแปดแสนเล็กราชานนท์น้ำเงินฉลามศึก
สขวันนี้สังรอด รูปร่างหน้าตากางเกงสีแดง
มองหน้ามองหลังมองข้างนี่เหมือนคุณพ่อเปี๊ยบเลย
ซุปเปอร์เล็ก คุณพ่อนี่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ

ชื่อนี้นี่โปรโมเตอร์ทรงชัยเป็นคนตั้งให้นะ

เพราะว่าซุปเปอร์เล็กพ่อของเขาเนี่ยต่อยอยู่กับศึกวันทรงชัยมาไอ้บักแปดแสนนะ
แต่วันนี้เขาใช้ว่าแปดแสนเล็กปตอพันหกเป็นรั้วของชาตินะ

ต่อยกับใครนี่เปิดเกมตลอดไม่นิ่งไม่รอครับ

คุ้มค่าอยู่แล้วนี่แหละมันสมกับเป็นมวยทีวีแล้วครับนี่แหละครับแปดแสนเล็ก
ทรงมวยก็เหมือนคุณพ่อเลยล่ะเดินแบบนี้เลยล่ะครับ
นี่แหละครับลูกชายของไอ้เจ้าซุปเปอร์เล็กสอนอีสาน

อยู่ที่หัวใจครับว่ายังไง
ไอ้เจ้าฉลามศึกผู้ที่ชนะขุนศึก
ผัดกันคนละนับครั้งที่แล้วโอ้โหหมัดหนึ่งสองก็ตามแข้งขวา
เกงสีแดงมาวันนี้กะคั่วช่องเดียวเลยกะเอาน็อกเลยนะครับน้ำเงินนี่แม่
น้ำเงินนี่แข้งอันตรายนะซ้ายขวานี่หนักเท่ากันด้วยเนี่ย

น้ำเงินนี่ไม่กลัว แน่นอนครับเกมอย่างนี้

ศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวินาทีมีค่ากว่าที่คิดเลยนะ
ถ้าต่อยแบบนี้กระพริบตานี่รู้เรื่องเลย

การคัดเค้นเน้นมานี่ต้องคุณภาพจริงครับ
ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
นี่แหละครับตรงนี้แหละครับถีบทำลายจังหวะ
สี่สิบ ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์ผู้ได้เต็มปากไม่เป็นสองรองใครครับ

โอ้ตีนซ้ายน่ากลัวด้วยนะครับวันนี้ฉลามศึก
ฮุกซ้ายแล้วตามหนึ่งสองมาด้วยความแรงเลยนะครับวันนี้ไอ้เจ้าแปดแสนเล็ก
กลับมาบวกเลยครับมีหันล่างตามสไตล์มวยแบบนี้อยู่แล้ว
โอ้โหดูเคาะเคาะเคาะหล่นหรือเปล่า

โชว์ในศึกยอดมวยไทยรัฐให้ติดตาเลยละครับแดง แปดแสนเล็ก นี่แหละ มวย
มวยแบบนี้ล่ะแฟนมวยที่ดูอยู่หน้าตู้บอกชอบมากป๋าโยธาพระ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
คงนั่งไม่ติดอะถ้าดูแบบนี้ ไม่ติดแน่นอน
เป็นยังไงโมโหเลยโดนถีบลูกนี้โมโหจัดเลยเดินไวเลย

ซ้ายคอยยับตลอดนะครับไอ้เจ้าฉลามศึก
แฟนมวยก็หวาดเสียวไปเรื่อยนะครับดูแล้วอันตรายจริงคู่นี้
ดูหมัดซ้ายหมัดขวาหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นครับ
มีลุ้นมีฮึดโดยตลอดกางเกงสีแดงแปดแสนเล็ก
แต่ต้องระวังนะเดินเข้าไปโดนแข้งฉลามศึกนี่ลำบากเหมือนกันนะ

ทุกวินาทีครับเกมของแปดแสนเล็กหมดยกแรก
มวยคู่เอกของเราได้ว่าผ่านมาแล้วยกแรก
ทางด้านแปดแสนเล็กนี่เดินเข้าหาเจาะขาครับ
เตะขาจ่อยางต่อยหมัดซ้ายขวาสลับ

ครับฉลามศึกเนี่ยถีบจนนี่ แปดแสนเล็กนี่เสียหลักเลยครับ
โอ้โหสาวบนล็อกตะโกนเลยแปดแสนเล็ก
เออผมหันขึ้นไปดูประมาณสี่สิบกว่าแล้วแม่ยกนะเอ้า
ขอบคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาท
แก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ใช้จระเข้ฟาดหางครับตามต่อยกที่สอง
มาพร้อมกับความตื่นเต้นสนุกดูเดือดตื่นเต้นร้าวใจเลยนะครับ
ผู้นำรายการในวันนี้แปดแสนเล็กกับฉลามศึก

ถ้าประเภทโป้งหลับนี่โป้งจอดนี่ต้องบวก

ดูแล้วยังนั่งไม่ติดเลยพี่ป่ายังขยับอะ
นี่นี่นี่คือมวยทีวีนะ
โดยเฉพาะโปรโมเตอร์ทรงชัยจะเน้นตลอด
ออกมาแล้วมันต้องใส่กันให้สนุกต้องบู้อย่างเดียว
หมัดหนึ่งสองแล้วเจาะยาง

ต้นต้องรีบทำ ถ้าต่อยไม่ลงก็ตัวตัวมันนะ
ถ้าหมดสามยกนี่หันดีหันขวางนี่ช่วยไม่ได้แล้วนะ
โดยเฉพาะครั้งหลังมันต่อยไว้ดีนะไอ้เจ้าฉลามศึกพยายามสวนศอก
ขึ้นอยู่ที่หัวใจแล้วครับเป็นยังไง
ฉลามศึกนี่คือไอ้เจ้าโชชัยสอสุวรรณโชติเก่านะครับ
เปลี่ยนชื่อมาแล้ว เอาขยับเดินเปิดเกม
แปดแสนเล็กปตอพันหก
เปี้ยงออกไปออกตัดเจาะยาง
ถ้าพูดถึงเอาเฉพาะชาวต่างประเทศเนี่ยแฟนมวยแบบ

มันแน่นอนอยู่แล้วไม่เฉพาะฝรั่งแล้วชาวไทยนี่ก็บอกว่า
อย่างนี้ชอบมันเล้าใจดีเหลือเกิน
อยากดูมวยซาดิตก็บิดมาไทยรัฐทีวีไม่ผิดหวังแบบนี้
แข้งขวานี่จับเข้าไปลำตัวสองแข้งสะอึกเหมือนกันนะไอ้เจ้าแปดแสน

ขยับเดินไล่ไปที่มุมตัดพื้นที่ครับ
ตามด้วยหมัดขวาตัดเจาะยางไปเรื่อย

นี่แหละครับไม่มีคำว่าแทร่จ้องครับไม่มีแก่งคอยทำไมจังหวะ
ตั้งหลักครับแล้วก็รอโต้จังหวะสองเนี่ยแข้งนี่
อันตรายจริงนะครับแข้งซ้ายแข้งขวาชายโครงอย่างเดียวเลย
แปดแสนเล็กนี่ช่วงสั้นกว่านะครับ
ถ้าดูจากจอแบบนี้สั้นกว่าไม่ค่อยเน้นเตะเท่าไหร่

ตามสูตรครับเตะซ้ายแล้วต่อยขวาแทงด้วยซ้าย

เสียหลัก จังหวะไปนิดนึง

มวยอย่างนี้ขอให้มาบ่อยๆ
ชอบไงเนี่ยเคาะไปเรื่อยอะ

หลายลายเกี่ยวล่างแล้วหมัดขวา

เจ้าอินทรชัยลูกเมือง
ชอห้าพยักก็ได้พวกนี้ได้หมดเลย

ปอนด์สองปอนด์นี่ไม่มีปัญหาเลย นี่แหละครับ

เพิ่งช้างศึกอย่าเพิ่ง เอาไว้ก่อนนะ

มันเป็นไปได้หรือเปล่า มันเป็นไปได้อะหมัดหนักกับหมัดหนัก

เพียงคำพูดแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว

มันอยู่ที่ใจแข้งซ้ายหน้าเตะ

เดินขยับเข้าหาต่อยหมัดซ้ายขวาสลับ

ฉลามศึกนี่ถ้าเกิดตกใจนิดเดียวนี่

แต่เขาก็มีแข้งซ้ายแข้งขวาออก

เอ้าตามต่อยกที่สามครับ
ตื่นเต้นเล้าใจขึ้นทุกขนาดแล้วนะครับ
เหมือนกับจำนวนยกเลยยกที่สาม
ยกหนึ่งสองเปิดเกมยังไงยกสามก็เปิดเกมอย่างนั้นแหละครับ
กางเกงสีน้ำเงินฉลามศึกนี่
มีแข้งใช้การได้เลยนะครับหวังผลได้
แข้งซ้ายแข้งขวานี่หนักเร็วเท่ากัน
เกงสีแดงนี่หมัดเลยน่ากลัว
ยังมีความมั่นใจสูงนะครับ
เปิดเกมตั้งแต่ยกแรกมาถึงตรงนี้ยกที่
นี่ไม่นิ่งไม่รอครับหมัดหนึ่งสองครับ
ต่อยยังไม่เข้าเท่าไหร่โฟกัสยังไม่เข้า

ขยับเดินไวครับหมัดมาเจอสวนด้วยหมัดขวาเช่นเดียวกันครับนี่ในช่วงกลางยกที่สามนะ ยกนี้ กำลังเข้มข้นเลยนะ
สำคัญเจอหมัดยังไม่เอียงนะสวมหมวกกันหมัดให้ดีแข้งซ้ายเตะเจอยาง ยางแฟบหรือเปล่า ไม่แต่ว่ายังไม่มีอาการนะ ยัง
รักษาอาการหรือเปล่ายังเก็บอาการได้หรือเปล่า

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับวรศักดิ์ภักดีคำเอามีศอก

เฉียดไปนิดนึงเฉียดยอดหน้าไปนิดหมัดครับ
นี่แหละครับมวยทีวีมันต้องอย่างนี้

ทับใจบรรดาพี่น้องแฟนมวยที่อยู่ทางบ้านนะ

ไอ้เจ้าแปดแสนฮุกซ้ายลำตัว
เจาะยางเจอหมัดขวาสวน
มันไม่มันไม่เป็นไรแล้วนี่ตอนนี้ฉลามศึก

เชือกหลังพิงเชือก เดินไว้
เดินขยับต่อยท้องฮุกด้วยซ้ายหลุดเจอแข้งขวา

ต่อยหมัดหนึ่งสองถ้าไม่เข้านี่น้ำเงินดึงตัวหลุด

ในตีได้ไหมถ้าไม่ได้แย่
นี่กับยอดมวยไทยรัฐครับคู่เอกนำรายการแดงแปดแสน
น้ำเงินฉลามศึกเน้นหมัด ตัดเจาะยาง
ขยับใกล้ใกล้ใกล้มาขวาลูกนี้เฉียวไปนิดเดียว
เปี้ยงครับแทงซ้าย มันมันมันเริ่มอยู่ได้แล้วนะ ฉลามศึกชกแบบ
ชกแบบไม่ปะทะไงพี่ป่า ชกแบบรอจังหวะแบบนี้
มันซีซัวพระบวกไม่ได้ถ้าบวกหล่นเลยนะก็ต้องชกแบบนี้ครับ
จุกจิกจุกจิกไปเรื่อยสร้างความภาวะพะวงให้กับแปดแสนเล็กเลย
แล้วอาวุธเยอะกว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ใจอะ
ถอดใจหรือเปล่า มันโดนไปเยอะเหมือนกันนะแต่มันยังตั้งรับ
ตั้งหลักอยู่ได้แล้วตอนนี้ ลักษณะไม่กลัวนี่น้ำเงินไม่กลัวหมัด
สลับแล้วแทงด้วยซ้ายครับฉลามศึก
เจ้าแปดแสนก็ไม่นิ่งไม่รอครับต้องเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมเช่นเคยเหมือนเดิม
คู่ชกไม่มาชกตามเกมตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วครับแปดแสนเล็ก
เดี๋ยวต้องว่ากันต่อเลยครับยกสี่ยกห้า
คู่เอกของเราเดี๋ยวครับผ่านมาแล้วครับสามยกโอ้โหทางบักบักแปดแสนนี่เดินเข้าหา
ต่อยหมัดซ้ายขวาสลับ ทางโชติชัยนี่กันหมัด
ดักเตะซ้ายโอ้โหเสียบเข่าก็เต็มลำตัวเลย ครับ เออแฟ
แฟนตะโกนบอกน้ำเงินหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวครับ

ทางน้ำเงินนี่ก็ต่อยไม่ประมาทไม่ปะทะด้วย
อาศัยชิงเตะออก เตะออกครับ ครับ
มุมแดงได้ลูกขยันนะขณะที่น้ำเงินได้ความจ่าแจ้งเลยครับเอ้า

หมัดนี่ประมาทไม่ได้ท่านผู้ชมครับแม้ว่าสามยกที่ผ่านมาลักษณะว่าอยู่ได้แล้วนะครับ

ถ้าโดนจังเข้าโฟกัสก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ต้องเปิดเกมตลอดครับจะเน้นหมัดอย่างเดียวก็ลำบากแล้วแปดแสนเล็ก
พอมาวันนี้นี่คั่วช่องเดียวเลยคือคั่วเอาน็อกอย่างเดียว
ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เข้มมากครับคุณผู้ชม
แฟนมวยตะโกนแล้วหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวฝ่ายน้ำเงินโต้ตอบมาแล้ว

ไม่ได้หนีอย่างเดียวนะครับหนีแล้วออกแข้งด้วยเอารัดแล้ว

ค้ำยัน ดันไปดันเรื่อยดันแล้วต่อยมา
ล็อกแล้วหมุนแล้วแทงไปเลยครับไอ้เจ้า
ไม่มีการปิดเกมครับยังต้องลุ้นเหนื่อยกันต่อครับคุณผู้ชม

ถ้าบังในสู้ได้ฉลามศึกก็กินยากเหมือนกันนะ

ชี้แบบนี้มันต้องมีคนนิ้วกุดคนหนึ่งอะพี่ป่า

ไม่ทราบไม่คิดว่าจะมีแข้งออกมาเนี่ย
งงมีหมัดอย่างเดียวมีแข้งมาสลับ

เจอเจอโต้คืน
ขยับเดินครับฉลามศึก

นี่คือยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม
มันเปลี่ยนไปเฉยๆเลยนะยกสามยกสี่นะ บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่คือยอดมวยไทยรัฐครับ อย่าไปมองว่าแบร์อย่าไปมองว่า
โบ กลับมาเล่นฝีมือเฉยเลยแปดแสนเล็ก เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเป็นคนละตัวอีกแล้วนะ ออกมายกนี้เปลี่ยนเป็นคนละตัวอีกแล้ว ยังยังไม่จบ
จับล็อกหักหักไม่ลง
ต้องเดินไวแล้วต้องเดินไวแล้วไอ้เจ้าฉลามศึก
เดินเบียดในปั้มในเกี่ยวเชือก
เข้าขวาตีเข้าขวาตี
โอ้ท่านผู้ชมเชียร์ใครก็เหนื่อยครับ

โอ้โหเป็นคู่ที่เข้มข้นอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
สามยกน้ำเงินเป็นฝ่ายรอจังหวะสองยกสี่มาเปิดเกมด้วย
อยู่ที่ปลายยกแล้วครับว่าใครทำได้ดี
ไปกันใหญ่แล้วโกโซบิ๊กแล้วแบบนี้
นี่คือความสุดยอดของมวยทีวีไทยรัฐทีวีครับคุณผู้ชม

แม่เกมออกมานี่สุดยอดครับสุดยอด
ในช่วงยี่สิบวินาทีโอ้โห

สวนด้วยหมัดขวาแทงด้วยเข่าซ้าย

มาจบยกที่สี่

เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในสามนาทีสุดท้าย

ต่อยหมัดซ้ายขวาปั้มตีเข่าใน

ปั้มตีเข่าในแล้วยกเข่าคา
ตอนนี้ฉลามศึกนี่โดนเข้าไปนี่

โดนเข่าในแล้วก็ยกเข่ากันไว้

เดี๋ยวดูว่า ฉลามศึกจะไล่ทันไม่ทันนะครับครับ

ท่านผู้ชมยกสามกับยกสี่นี่มันหนังคนละม้วน
ยกดูไปเรื่อยเลยกางเกงสีน้ำเงิน
พอยกสี่ออกมาครับแปดแสนเล็ก
กางเกงสีแดงนี่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการชกใหม่
น้ำเงินงงไปนิดนึงครับแล้วโดนแข้งไปหยุดไปนิดหนึ่ง

นี่คือความสุดยอดของมวยทีวี

พลิกกันไปพลิกกันมาแล้วพลิกกันทุกเสาเลยนะครับ
ที่ตรงนี้ครับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
พลิกกันทุกนาทีด้วยอะดิ
โดยเพราะผู้นำรายการสามยกใครจะบอกยกสี่เป็นอย่างนี้
ต้องดูยกห้าว่าเปิดเกมแล้วจะเป็นยังไงครับ
จากหมัดมาเล่นแข้งเลยนะไอ้เจ้าแปดแสนเล็ก

หน้าแงนหน้าหงายหน้าสะบัดเหมือนกันนะ

แข้งขวาถีบเจอหมัดเน้นหมัด

พลิกเหลี่ยมแทงด้วยซ้าย
ยังคึกคักกันอยู่นะยังเฮฮากันอยู่นะภายในเวที
ยังดูยากท่านผู้ชมสองนาทีสุดท้าย
เป็นไปด้วยความระทึกใจเลยนะ

สะอึกไปเลยนะเตะขวาไปแต่ละดอกนี่
สะเทือนสะทกสะท้านเลยนะ
มาสถานในยกสุดท้ายนี่เองนะไอ้เจ้า

สถานถึงลาดพร้าวปากซอยร้อยหนึ่งเลยนะ

สงบศึกสิทธิ์เจ๊กิมไปเลยนะแบบนี้

ไฟล์ที่แล้วเจอขุนศึกนี่ชกกันมันมาเลยนะ
ก็โดนสามแข้งนี้เข้าไปมีสะดุ้งมีหยุดเข้าไปเฉยเลย

อย่างนี้มีสิทธิ์ไปเจอหมดพวกไอ้เจ้าขุนทรงขุนศึกนี่นะโอ้
อินทาชัยดูดีกว่าเยอะเลยนะ

ใครจะเชื่อพี่ป่าว่าแปดแสนเล็กนี่กลับมาเป็นออกมาเล่นฝีมือนะในยกสี่นะ

โอ้โหไม่น่าเชื่อ ต้อง ต้องชมทางทีมงานด้วยนะ ไม่ คาดคิดอ่า
โอ้วางแผนสุดยอดมากเลย นี่

ซึ่งอยู่ในการดูแลของวิชัยราชานนท์
ส่วนฉลามศึกสขวานิชสังรอดก็ในกลุ่มของพวกไอ้เจ้าทักษิณเล็กนะ อยู่ในกลุ่ม
มีเจ้าหมูเจ้าประกายฟ้าก็ดูแลอยู่
เจอแข้งขวาเข้าไปในช่วงยกห้าสามเม็ดนี่นะสงบศึก เลย โอ้โห
มันสะเทือนเตะแรงมาก
ธรรมดาแข้งนี่มันต้องของฉลามศึก

ใช่อะดิมันมาเปลี่ยนเกมมาในยก

ยังไม่คิดเลยไม่ทันระวังแข้งพอโดนแล้วหยุดเลย

แต่วันเสาร์หน้ายิ่งมันนะครับ

ฝนหลวงเป็นยังไงเจอกับขุนศึก
ไอ้ขุนศึกนี่แหละไอ้ขุนศึกตัวนี้หมัดหนักต่อยสไตล์นี้เช่นเดียวกัน
ที่เจอกับฉลามศึกเนี่ยนะ แล้วมาดูราชสิงห์ครับฝีมือจัดจ้านมากเจอกับเอกพิฆาตมกรุงเทพ ครับ
แล้วมีเพชรประดุงต่อมินบุรีในเครือของวิทยาเจอกับเริงชัยสินนิวัฒน์ของกกนิวัฒน์
แล้วตองเอกกรรมนาศตอนนี้ค่ายมวยกำลังแรงนะ
กกรรมนาศเจอกับยอดชิงชัยสกุลวงศ์
ครับ เป็นคู่มวยในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
พบกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณนะครับ
ก็ติดตามกันต่อนะครับในทุกๆวันเสาร์ครับ
ในเสาร์หน้าก็เสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย

เดี๋ยวรอผู้ชนะและลาท่านผู้ชมเลย
ผู้ชนะครับแม่มาเปลี่ยนเกมมาในยกที่สี่
ชกผิดแผนไปเยอะเลยก็ชนะสวยงามเลยครับ
แสนเล็กราชานนท์ชนะคะแนนฉลามศึกสข
วันนี้สังรอดไปสวยสดงดงามครับ

สวัสดี